สวัสดีค่ะตื่นเช้ามาติดตามรายงานสภาพอากาศ
กันนะคะใครยังไม่ทานอาหารเช้านี่เตรียมพร้อมกันได้เลย
เพราะว่าทำให้เราได้มีพละกำลังต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ
ที่สองค่ะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะพื้นที่ไหนที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ
สังเกตว่าในระยะนี้ประเทศไทยนั้นจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
จึงทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลมพัดแรงฝนตกหนัก
ปัจจัยก็มาจากทางด้านมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมรอบประเทศไทยนะคะ
ทำให้เกิดลมเมื่อลมเย็นมาเจอกับอากาศร้อน
จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นแถบจังหวัดภาคอีสานทั้งแถบ
รวมถึงภาคกลางบางส่วนและภาคเหนือบางส่วน
ปรากฏนี้นะคะจะต้องพร้อมรับมือพายุฤดูร้อน
อย่าไปอยู่ในที่โล่งอย่าอยู่ใต้ต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ
ระมัดระวังเรื่องพืชผลการเกษตรของท่านด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเจอหนักหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นลมเป็นฝนหรือว่าลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองในระยะนี้ก็ยังคงมีฝนตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดฝั่งอ่าวไทยรวมถึงฝั่งอันดามันด้วยนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมรับมืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
เรื่องของอากาศนะคะอากาศที่ยังคงร้อนจัดในหลายพื้นที่
เรียกได้ว่าแทบทุกภาคอาจจะมีโอกาสตกบ้างนะคะบางๆในแถบจังหวัดภาคตะวันออกนะคะรวมถึงภาคอีสานตอนล่างในวันนี้
ช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายและค่ำเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อากาศสะสมความร้อนมาก
เมื่อมาเจอความชื้นจากลมที่พัดมาจึงทำให้มีโอกาสเกิดฝน
เพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราต้องทำคือการเตรียมพร้อมรับมือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศเรื่องสุขภาพนะคะ

แล้วก็เรื่องของฝุ่นหมอกควันนั้นเบาบางนะคะ
ส่วนเช้านี้ใครยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเตรียมพร้อมกันหน่อย
ฉันคงจะต้องไปต่อแถวซื้อแล้วกัน

เดี๋ยวคิวจะยาวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ